เรื่องราวของการเสี่ยงทาย
ก็เป็นเรื่องที่คนไทยหลายคนสนใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพระโคเสี่ยงทายถูกไหมคะ
หรือจะเป็นคุกกี้เสียงทาย
แต่งานนี้ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมา

เพราะดิฉันมีสิ่งใหม่ที่จะให้มาดูว่า
ใช้เสี่ยงทายมันก็คือคางไก่
เทวดาฟ้าดีสิบหกชั้นฟ้า
ที่บอกว่าใช้คางไก่มาเสี่ยงทาย
อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของบางท่าน
แต่บางท่านก็บอกว่าโอ๊ยรู้จักดี
เพราะนี่เป็นพิธีกรรมโบราณ

เขาสืบทอดกันมานานแล้วนะคะที่นี่ก็คือตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ในช่วงก่อนทำนาหรือว่าช่วงขึ้นหกค่ำเดือนหกของทุกปีเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านชาวพื้นเมืองสุรินทร์จากหลายหมู่บ้านก็จะมารวมกันที่ศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน
เพื่อที่จะทำพิธีโบราณเส้นไหว้ปู่ตา ปู่ตาก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านประจำชุมชนนะคะ
ทีนี้เขามาเส้นไหว้แล้วก็จะทำพิธีเสี่ยงทายว่าปีนี้ฝนฟ้าจะตกต้องดีหรือไม่นะคะ
แต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะต้องมีการเตรียมเครื่องเส้นมาด้วย
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไก่ต้มและน้ำส้ม ค่ะ
จะต้องเตรียมมาเพื่อถวายให้สารปู่ตานะคะพอมาถึงที่ทำพิธีถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาถึงส่วนที่เราอยากจะรู้นั่นก็คือพิธีการเสี่ยงทายคางไก่นี่แหละค่ะ
เขาจะนำไก่ที่ถวายมาจุดเทียนเพื่อเริ่มต้นการเสี่ยงทายนะคะ
ถ้าเกิดว่าทำนายแล้วเรียบร้อยนะคะก็ต้องเอาคางไก่ก็คือช่วงปากมันเนี่ย
เอามาลอกหนังลอกเนื้อออกให้เป็นเส้นเส้นแบบเนี้ยค่ะ อ่า อ๋อนี่นี่นี่แบบนี้
ถ้าหากว่าคางไก่ของบ้านไหนออกมาเนี่ยนะลักษณะสมบูรณ์คือเป็นเส้นเป็นลักษณะเงี่ยงออกมาแบบนี้สมบูรณ์
แง่งแบบนี้ ใช่ทำนายทายทักว่าน้ำจะเยอะฝนจะตกดีนะคะ
แต่ถ้าหากว่าบ้านไหนแกะคางไก่ออกมาแล้วได้คางไก่เล็กเรียวสั้น อืม
อันนี้ก็ต้องทำใจหน่อยเพราะทำนายว่าน่าจะฝนแรง
น้ำไปไม่ถึงที่นาอาจจะไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร
นี่ค่ะก็เป็นความเชื่อของชาวอีสานนะคะหลายจังหวัดก็เอามาโชว์
เอามาดูกันบ้านเธอบ้านฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นยังไง
นะคะชาวบ้านหลายคนก็ได้เฮล่ะค่ะเพราะว่าคางไก่แต่ละคนเนี่ยเห็นไหมคะ
ที่โชว์กันอุ้ยอวบทั้งนั้นเลย สมบูรณ์สวยงามนะคะ สมบูรณ์
หลังจากนี้แล้วทำยังไงต่อล่ะไม่ต้องทำอะไรค่ะ
สบายใจแล้วแยกย้ายกลับบ้าน กลับบ้านได้
แล้วก็เอาไก่ที่ต้มมาถวายเนี่ยไปแบ่งกันกิน
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนี่เห็นไหมเขาก็มีที่พึ่งทางใจ
เป็นความเชื่ออย่างน้อยก็จะได้วางแผนแหละว่าถ้าน้ำมาเยอะ
ก็สบายใจหน่อยถ้าน้ำน้อยเราจะอาศัยน้ำที่ไหนมาทำการเกษตร
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสาน
แต่การทำนายด้วยคางไก่ไม่ได้แค่พิธีเส้นไหว้นี้เท่านั้นนะ
พิธีแต่งงานของชาวอีสานบางท่านก็ใช้แบบนี้ด้วยเหมือนกัน
จริงเขาบอกมันมาจากทางชาวกุยของเขมรสุรินทร์ก็มี
เขาเรียกพิธีนี้เป็นภาษาเขมรว่ายาจัวเพลียม

เอ้ย เรียกแบบไทยแล้วกันนะ เป็นพิธีตาม